อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีสำหรับวันนี้ก็คือ
พิธีมงคลที่เกิดขึ้นระหว่างคุณเคลลี่ธนพัฒน์กับน้องนายชนุตรานะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีการเข้าพิธีมั่น
แล้วก็หลังน้ำพระพุทธมนตร์ที่วาระเวลากาเดนฮอลค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นแล้วก็สวยงามตามประเพณีไทยนะคะ
โดยมีญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งในแล้วก็นอกวงการ
มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็เป็นสักขีพยานแบบคับข้างเลยนี่
น้องนายสวยมากพี่เคลลี่ก็หล่อมากจริง
งานนี้นะคะทั้งคู่ก็เปิดใจถึงงานวันสำคัญ
วันนี้บอกว่ามีความสุขมากและทุกอย่างค่ะเป็นไปตามที่ตั้งเอาไว้เลย
ส่วนเรื่องสินสอดทองมั่นนะคะเคลลี่บอกว่า
ทางผู้ใหญ่ของน้องนายเนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก
และเรือนหอก็ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะคะ
ก่อนทั้งคู่จะเปิดเผยเรื่องของการมีทายาทบอกว่า
คาดว่าคงจะเป็นในช่วงปีหน้ายังไม่ใช่เร็วนี้นะจ๊ะ
แต่ว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งภาพความหวานที่
เราก็ไม่คิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้สำหรับคู่นี้นะเอาจริง
แต่มันก็ถึงเวลาแล้วสำหรับพี่เคลลี่
เพราะว่าพี่เคลลี่ตอนนี้อายุอนามก็เข้าเลขสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมทุกอย่างแหละนะทั้งอายุที่เหมาะสมการงานที่ดี
นางงนางงามกันมาด้วยนะคู่นี้ก็เรียกว่าสมกัน